คุณผู้ชมค่ะเป็นข่าวที่ดิฉันรอคอยมากเลยที่จะอ่านนะคะ
โอ้โหไม่เคยทำให้แฟนเพลงชาวไทยเนี่ยผิดหวังจริงนะคะ
คุณดูอลังการงานสร้างมากเลย
สุดไปเลยนะคะอิจฉาจังเลยคนที่ได้ไปดูคอนเสิร์ตในวันนั้นนะคะ
ล่าสุดสี่สาวนะคะลิซ่าจีซูโรเซ่แล้วก็เจนนี่ค่ะกลับมาเมืองไทยอีกครั้งเพื่อแสดงคอนเสิร์ตนะคะ สองพันสิบเก้า
ที่เปิดการแสดงในเมืองไทย สาม วันติดเลยนะ
หลังจากประเดิมคอนเสิร์ตแรกค่ะก็เรียกเสียงฮือฮาได้เต็มโซเชียลเลย
มีเหล่าบลิ้งแชร์ความฟินนะคะมีทั้งภาพทั้งในคอนเสิร์ตนะคะเต็มไปหมดเลย
จากภาพความน่ารักแล้วก็เซ็กซี่ที่ทั้งสี่สาวขนมาเสิร์ฟแล้วนะ
เห็นทีต้องยกความฮอตประหลอดแตกให้กับสาวลิซ่าค่ะ
สมาชิกสายเลือดไทยหนึ่งเดียวที่จัดโชว์โซโลสวลาค่ะ
ด้วยลุคใหม่ด้วยนะเสื้อผ้าหน้าผมรวมถึงท่าเต้นใหม่ด้วยค่ะ
ทำเอาทุกคนโอ้โหตาค้างอึ้งกันไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
นี่ โอ้โหเป็นยังไงลีลาเธอสุดยอดจริงๆนะคะ
หลังจากจบโชว์ค่ะก็มีชาวเน็ตแซวสาวลิซ่านะว่าจัดเต็มโชว์นี้
เพื่อแฟนคลับบ้านเกิดแบบไม่ห่วงหน้าม้าสุดห่วงเลยทีเดียวนะคะ
แต่ก็มีคนแอบเห็นนะนี่คุณดูภาพนี้นะคะ

เออดีแล้วมาแต่งที่เมืองไทยนะแฟนคลับปลิงกันทั่วหน้าจ้า
อยากจะเห็นหน้าผากของลิซ่านั่นเองนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งความฟินของเหล่าแฟนคลับค่ะที่แต้มบุญสูงเหลือเกินนะคะ
คือโมเมนต์ที่ได้เจอกับสาวลิซ่าแล้วก็สาวโลเซค่ะ
ที่ร้านขนมชื่อดังนะย่านทองหล่อค่ะ
หลังจากที่ทั้งคู่นะแสดงคอนเสิร์ตเสร็จวันแรกนะคะ
น่าอิจฉาสุดเลยคุณผู้ชมดูนะคะ
กินของหวานนะแต่ดูเอวเล็กเล็กแบบเล็กมากเลยนะคะ
วันนี้ค่ะจะแสดงเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะเชื่อว่าบรรดาแฟนคลับเตรียมบัตร
รอไปดูกันอยู่แล้วนะคะสำหรับค่ำคืนนี้วันนี้